ท่านผู้ชมครับมีคลิปคลิปหนึ่งที่หลายคนเห็นแล้วก็เป็นห่วง

ผมเห็นผมยังแบบโอ้โหเกิดเป็นอะไรขึ้นมาทำยังไงเนี่ย

ใช่คุณพ่อคนนึงนะฮะขี่จักรยานยนต์แล้วก็เอาลูกตัวเล็กนิดเดียว
นั่งไว้ที่ตะกร้าหน้ารถ ไม่มีตัวอะไรล็อกไม่ได้เอามืออะไรไปจับทั้งสิ้น
ภรรยาก็ซ้อนท้ายอยู่ ประมาณว่าก็จะห้ามห้ามอยู่แต่ก็ไปด้วยกันนั่นแหละ
เราตามไปถามคุณพ่อเขาแล้วนะครับแต่ท่านไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
เห็นก็กลัว กลัวดิ เฮ้ยว่าเราจอดก่อน อ่าเฉยๆไว้เฉย ลูกหล่นไปไม่คุ้มนะอ้วน
ไม่ ให้นั่งจับมัน โอ้ มันไม่คุ้ม
มาไหนนั่งจับลูกเอามา ว้าจับเลยลูก เขามองกันเต็ม ว้าจับไว้ลูก
โอ้โหเห็นแล้วกลัวแทนค่ะ
ไม่ใช่ถนนในหมู่บ้านถนนหน้าบ้านถนนเล็กนะคุณเขียนมาสอน
ใหญ่แล้วก็เหมือนกับพยายามจะข้ามถนนด้วย

นี่สายหลักนะครับ ตัวพ่อเองหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่
แถมยังเอาลูกมาซ้อนแบบนี้ไม่ใช่ซ้อนลูกมานั่งหน้าตะกร้ารถอย่างนี้
ภรรยาก็อยู่ข้างหลังนะ ใช่ภรรยาก็เตือนนะเดี๋ยวมันไม่คุ้มนะ

แต่ก็เตือนไม่สุดไง บางคนดูคลิปบอกว่าแหมถ้าฉันเป็นเมียนะ
ผัวนี่ฉันไม่ให้ แต่นี่ก็เตือนนั่นแหละแต่ก็ก็ไปด้วยกัน จริง
โหไม่ได้เลยนะนี่ไงนี่ไงออกไปแบบ เลนกลางโอ้โห เห็นไหม
เนี่ยมาแตะจับจับแตะหน่อยตอนข้ามถนน แต่ตอนขี่ เรียบถนนมาเนี่ย ไม่จับเลยฮะ
นี่เห็นไหมตรงนี้ไม่จับแล้ว ฝึกอะไรฝึกทรงตัวเด็กตัวแค่นี้ต้องฝึกทรงตัวนั่งรถจักรยานยนต์ น่ากลัวค่ะ

ไม่ต้องมีอะไรอธิบายเพิ่มเติม

โชคดีที่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น

เด็กก็คงไม่รู้เรื่องหรอกเขาจับนั่งก็นั่งไป
เนี่ยนะฮะ
ดูดิ

มานั่งดี

โดนชาวบ้านเขาด่าหมด

มองอะ โชว์หน้า
เขาจะด่ามึงให้อะเลย ดู นี่คือหมาของเขาอะ แล้วเขาจะด่ามึงให้อะเด็ เล็กกระทัดรัดขนาด
โอ้ยตายแม่งทำลูกกัน ว้าจับว้าจับ
แม่ก็บอกว่าให้ลูกจับแน่นนะลูก

ก็เหมือนกับจับปลายตะกะแล้ว บกไม้บกมืออย่างเงี้ยคือเด็กเขาเด็ก
ความเป็นเด็กนะฮะตัวแค่นี้ไม่รู้เรื่องสาหรอกนะ ตัวภรรยาก็พยายามเหมือนกับก็รู้แหละว่าโอ้โหเดี๋ยวเขาต้องด่า

ถ้าเด็กตกรถไปจะทำยังไง แล้วก็บอกว่าไม่รู้พิกัด
แต่ไทยแลนด์แน่นอนค่ะนะเราติดต่อสอบถามไปยัง
คนขี่จักรยานยนต์คนนี้แล้วนะครับพ่อของเด็กนะฮะ
เขาบอกว่าเขาไม่ขอให้ข้อมูลอะไรแบบ มากมายกว่านี้ก็แล้วกัน
ให้สัมพงให้สัมภาษณ์อะไรแบบนี้ขอล่ะเอาเป็นว่าบอกสั้นกันแล้วกัน
วันนั้นเขาขี่จักรยานยนต์ไปเนี่ยแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยเนี่ย
หกพฤษภาคมสองห้าหกสามเขาเป็นคนขี่นะภรรยาเนี่ยก็ ถ่ายเอาไว้
ถ่ายกะเก็บเอาไว้เล่นเอาไว้ดูกันเอง ไม่ได้คึกขนองอะไรทั้งสิ้น
การจับลูกนั่งตะกร้าหน้ารถจักรยานยนต์ยืนยันว่าดูดีแล้ว
ใครจะไม่ห่วงไม่รักลูกของตัวเอง ดูดีแล้วนี่มั่นใจแล้ว
ยังไงก็ฝากขอโทษกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นก็แล้วกัน
สำหรับคนที่ไม่สบายใจแต่จุดประสงค์คือตั้งใจถ่ายคลิป
เก็บไว้ดูเล่นภายในครอบครัวไม่รู้ว่ามันหลุดออกไปได้ยังไง
จนกลายเป็นกระแสโซเชียล อันนี้พ่อของเด็กเขาก็ชี้แจงมานะครับ
ท่านผู้ชมครับ ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะฮะ ค่ะ จริงค่ะ
ถ้าเป็นลูกเราเราไม่ให้นั่งแบบนี้ค่ะ ไม่มีทางค่ะ